ข่าวนี้ก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ
สำหรับกรณีดราม่าจอดรถใส่เบรกมือที่หาดบางแสน
ของหนุ่มนาวินต้าแหละคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อคุณน้ำหวานภรรยานะออกมาโพสต์ผ่านไอจี
ว่าไม่ได้ทำอย่างที่แฟนสาวเจ้าของรถออกมาแฉ
เลยนะแล้วก็เตรียมให้ทนายเนี่ยดำเนินการต่อเลย
โดยตลอดทั้งวันค่ะก็มีโทรศัพท์โทรไปสอบ

จนคุณน้ำหวานให้ผู้จัดการส่วนตัว
ส่งข้อความให้กับพี่สื่อมวลชน

ตอนนี้ยังไม่ฟ้องหรือว่าแจ้งความใด
เรื่องทั้งหมดให้ทนายเป็นคนจัดการ
ส่วนตัวไม่ขอแสดงความคิดเห็นค่ะ
เพราะว่ากระแสสังคมได้ตัดสินเขาไปแล้วระดับหนึ่ง

ก็ยังเม้นตอบในไอจีของตัวเองด้วยนะ
ว่าไม่ได้เป็นคนเขียนข้อความด่าทอหยาบคาย

เดินตามหาเจ้าของรถทั่วหาดบางแสนเลย
เขาบอกเดินตามหาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยคุณผู้ชม
กระทั่งเจ้าของรถคันดังกล่าวเดินมา

โดยที่ไม่มีการขอโทษใดทั้งสิ้น

เออตัวเองเนี่ยไปเขียนด่าเขาตอนไหน

เพื่ออยากให้ทุกคนได้รู้ความจริงก็เท่านั้นเอง
คือมีอยู่ประเด็นนึงนะที่เธอชี้แจงไว้ชัดเจนเลยที่ว่า
พี่ต้าเนี่ยนะเดินไปหาคนแถวนั้นว่า
ออเนี่ยมีใครทะเบียนรถนี้นะให้มาเลื่อนรถด่วนเพราะว่าอะไร

คือน้องลูก้าตอนนั้นมันกลางคืนแล้วใช่ไหม
ก็ยุงกัดเต็มเลยเรื่องลูกเนี่ยยอมไม่ได้จริงนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่คุณนาวินต้าคนเดียวเนี่ยนะ
มีพี่ป้าน้าอาพ่อค้าแม่ค้า
รวมถึงตำรวจเองด้วยเนี่ยเออ

เขาบอกว่าไม่มีการขอทงขอโทษขับรถไปเฉยเลย

โน้ตใบนั้นที่ทางคู่กรณีโพสต์เนี่ย

ว่าไม่ได้เขียนแล้วใครล่ะที่เป็นคนเขียน
อันนี้มันก็เป็นอีกเกมอีกหมากนึงแล้วนะคะคุณผู้ชม

เขาก็มองว่าคนที่ออกมาโพสต์นั่นแหละผิด